น้ำใจของประชาชนยังคงหลั่งไหลในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ
มีภาพประทับใจที่ถูกแชร์กันในสังคมออนไลน์
หลังมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง
ร่วมเดินแจกริบบิ้นสีดำให้กับผู้ที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
กำลังร่วมแจกริบบิ้นสีดำ
ถวายความอาลัยให้เจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้บริการ

โดยภาพที่ถูกแชร์กันเป็นจำนวนมาก
คือภาพของชาวต่างชาติรายหนึ่ง

ยืนถือตะกร้าที่มีริบบิ้นสีดำ

แสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
มีจิตอาสาไม่ประสงค์ออกนาม

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

และประชาชนที่มารอตรวจ
ขอขอบคุณผู้ที่มีจิตอาสา

โดนบันดาลให้ท่านและครอบครัว

สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ

จันทราอายุสามสิบเอ็ดปี

ขณะเด็กชายเกียรติภูมิจันทรา
หรือน้องเป้อายุห้าขวบ

ให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
ภายในห้างฟอร์จูนทาวน์ย่านพระรามเก้า

เลยพามาแจกริบบิ้นประมาณห้าร้อยอัน
ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมา

ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำความดี

และเป็นการฝึกลูกชายให้กล้าแสดงออก